นี่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจค่ะคุณผู้ชมชายสองคนเนี่ยใจจืดใจดำมากเลยนะคะ
รู้ไหมคะว่าทำยังไงอ้างตัวว่าเป็นตำรวจไปชิงทรัพย์คนพิการแขนขาลีบอะ
คุณใจดำมากเลยนะคะ รู้ไหมคะว่าคนพิการท่านนี้ คือเขาพิการมาตั้งแต่หนึ่งขวบเจ็ดเดือน
ตอนนั้นเนี่ยโดนไฟฟ้าดูดแล้วก็แขนขาลีบแต่ ทำงานเลี้ยงแม่นะคะ
ทำงานเลี้ยงแม่ตั้งแต่คือพอเริ่มทำงานปุ๊บส่งเงินให้แม่ใช้แล้วของทรัพย์สินตัวเองก็เก็บเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงซื้อมาเอง
แล้วผู้ชายสองคนเนี่ยไปทำกับเขาลงคอนะคะ เหตุการณ์เกิดสักประมาณตีสี่ครึ่งของวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมนี่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้บางส่วนนะคะผู้ชายสองคนอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ส่วนคนที่ไปประสบเหตุที่บอกว่าเป็นผู้พิการทานโทษนะคะชื่อว่าคุณยุทธศักดิ์กกประเสริฐอายุสามสิบปี
เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งที่นิคมสหรัฐนครจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ยุทธศักดิ์เล่าให้เราฟังบอกว่าหลังเลิกงานเนี่ยก็นั่งรถตู้ของโรงงาน
ซึ่งรถตู้เนี่ยมาส่งที่บริเวณสะพานสปูน สะพานปูน
ข้ามคลองชนลประธานบางเดือห่างจากบ้านไปสักประมาณยี่สิบเมตร
ตำบลบางเดือที่บางปะหันอายุทยานะคะกำลังจะเดินเข้าบ้าน
มีชายสองคนสวมใส่หน้ากากอนามัยขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วจอดประกบเลย
บอกเฮ้ยเป็นตำรวจนะขอค้นตัวขอขอค้นตัวตอนนั้นเนี่ย
คือคุณยุทธศักดิ์บอกว่าก็ตกใจนะแต่ยอมไม่ค้นเพราะหนึ่ง
คิดว่าน่าจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่าสอง
ตัวเขาเองก็บริสุทธิ์ใจอยากค้นเลยค่ะ
และแล้วผู้ชายสองคนนั้นก็ล้วง
ล้วงไปในกระเป๋ากางเกงของคุณยุทธศักดิ์

ในนั้นมีเงินสด หนึ่งพัน บาท
แล้วโทรศัพท์เครื่องนี้ประมาณหมื่นเจ็ด
รู้ไหมคะว่าคนพิการเขาทำงานเขาเก็บหอมรอมริบ
คุณเนี่ยครบสามสิบสองภายนอกนะ
แต่ใจคุณพิการมากเลยคุณไปทำแบบนี้กับเขานะคะ

แล้วบางคนตัวหมดเลย

อืม
เขาพูดยังไงบ้าง ขอค้นตัวยังไง
กู
กูเป็นตำรวจนะ อืม อ้างตัวเป็นตำรวจแล้วไง ครับผม

ว่าเป็นตำรวจ นอกเครื่องแบบ นอกเครื่องแบบ

แล้วทีนี้หนูไม่ว่าอะไร
มันบอกว่าเดี๋ยวมาคืนโทรศัพท์พ่อ

โอ้โหมันไม่เลือกเลือกคนกระทำเลยนะมันร้ายจริงนะโจรเนี่ย
เนี่ยค่ะ น่าเห็นใจมากเลยนะคะคุณแม่ของคุณยุทธศักดิ์ สงสารเลย เออ
ชื่อว่าคุณแม่วันนิดาอายุหกสิบปีแล้ว
แม่บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะ
ก็พยายามที่จะไปไล่ขอดูกล้องวงจรปิด
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสองร้อยเมตร
กล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะไม่รู้แผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
ก็เลยเอาภาพนี้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักบางประหันแล้ว
อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบเนี่ยไม่ใช่ตำรวจนะคะ
แต่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจตอนนี้คุณแม่บอกว่าเห็นใจลูกชายมากเลย
บัตรประจำตัวประชาชนแล้วโทรศัพท์เครื่องหมื่นกว่าบาทอะ
ทำงานกว่าจะเก็บเงินกว่าจะซื้อได้เห็นไหมคะ
เพราะฉะนั้นตำรวจค่ะท้องที่บางประหันรีบนะคะทำงานด้วย